ท้องถิ่นเขามีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไป
รวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับการที่เราจะป้องกันผีร้าย
สิ่งอัปมงคลหรือสิ่งที่จะไม่ดีเข้าบ้าน
เขาบอกว่าคนโบราณให้ลองนำสิ่งของต่างเหล่านี้
เอามาห้อยไว้ที่หน้าบ้านแล้วจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้
ว่าแต่ว่าของที่ว่านั้นคืออะไรมีอะไรบ้างไปดูค่ะ
คุณผู้ชมครับคนโบราณเชื่อกันว่า
หากนำสิ่งของเหล่านี้มาห้อยไว้ที่หน้าบ้าน
จะสามารถช่วยกันและขับไล่พูดผี
รวมถึงสิ่งอัปมงคลได้
ของแต่ละอย่างจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกกับความเชื่อ
เกี่ยวกับการห้อยเสื้อสีแดงกันผีแม่ม่ายมาเอาชีวิต
พาคุณผู้ชมมากันที่บ้านน่าเจริญ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเจียงอำเภอพักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ

ต่างพร้อมใจกันนำเสื้อสีแดงมาห้อยไว้ที่หน้าบ้านอย่างพร้อมเพลียงกัน
เนื่องจากมีข่าวลือเกี่ยวกับผีแม่ม่าย
ออกอารวาสในพื้นที่และฆ่าชีวิตชาวบ้าน
ที่เป็นผู้ชายวัยกลางคนไปถึงเก้าคน
ในระยะเวลาเพียงแค่สองเดือน
จากเหตุการณ์นี้มันได้สร้างความหวาดกลัว
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ทุกคนจึงพากันนำเสื้อแดงออกมาแขวนและห้อยเพื่อกัน
มีแม่ม่ายมาเอาชีวิตเพราะคนโบราณเชื่อว่า
หากผีแม่ม่ายมาอยู่ที่บ้านใครและเห็นเสื้อสีแดงแขวนอยู่หน้าบ้าน
แสดงว่าบ้านนั้นไม่มีผู้ชาย
จึงทำให้ผีแม่ม่ายไม่มาเอาชีวิตผู้ชาย
ในหมู่บ้านไปนั่นเอง
มาต่อกันที่เรื่องที่สองกับความเชื่อเกี่ยวกับการห้อยเกือกม้า

ที่คุณผู้ชมเห็นชาวบ้านนำเกือกม้ามาห้อยไว้หน้าบ้านแบบนี้
เขาไม่ได้ทำเพื่อประดับบ้านแต่อย่างใดนะครับ

เขาห้อยเกือกม้าเพื่อใช้เป็นเครื่องราง
ไว้สำหรับการพูดผีและสิ่งอัปมงคลต่างหากล่ะครับ

ผู้เป็นสารถีรถม้าเมืองลำปาง

หากนำเกือกม้าเก่ามาห้อยไว้ที่หน้าบ้าน
เกือกม้าจะช่วยกันพูดผีปีศาจ
และคุณสัยอัปมงคลจากผู้ไม่หวังดีได้
อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมเรื่องแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมได้อีกด้วย
เพราะคนโบราณเชื่อว่าหมาเป็นภาษณะของพระอินทร์
จึงมีความวิเศษในตัวเอง
จึงมักนำเกือกม้าที่เป็นของติดตัวของม้า
มาทำเป็นเครื่องรางของขลังนั่นเอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อโบราณ
ห้อยสิ่งของกันผีร้ายที่เรานำมาฝากทุกคน
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
อย่างที่บอกมันก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดมา
ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณบางพื้นที่เขาก็ยังคงมีการอนุรักษ์
หรือว่าทำพิธีกรรมตามความเชื่อแบบนี้เอาไว้
แต่บางพื้นที่อย่างที่บอกค่ะก็อาจจะเลือนหายไปบ้างตามการเวลา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ